แต่ขนาดเดียวกันวันนี้ขอไปสักนิดนึง
ถ้าพูดถึงคนในวงการบันเทิงที่คนไปจับตามองเยอะที่สุด
ก็ต้องพูดถึงอ๋อมอักภัณฑ์กับอานัทลาพาณิชย์ พี่อ๋อมเขาบอกว่า
หลังจากที่มีภาพของพระเอกหนุ่มเนี่ยถ่ายสนิทสนมกับ ไซสนะ
ไซสนะณวันนี้เราต้องพูดตรงว่า
เป็นผู้ต้องหาค้ายาเสพติดชาวประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะฮะ

กลายเป็นประเด็นสงสัยในโลกโซเชียลว่าเฮ้ยแล้วอ๋อมไปเกี่ยวอะไรอานัทลาพาณิชย์ไปเกี่ยวอะไร

วันนี้ออกมาบอกกับสื่อมวลชนแล้วว่า

เราสองคนบริสุทธิ์กันมาก
ทั้งสองคนบริสุทธิ์ใจมาก
ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องเลยนะฮะถามว่าไปเจอกันได้ยังไง
คือเราไปทำงานเราต้องยอมรับถ้าคุณเป็นดาราช่องเจ็ด
คนกรี๊ดกราดมากคนรู้จักด้วยคนดูละคร

แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับเขาที่สปลาว

และค่อนข้างหลายไปค่อนข้างหลายครั้งด้วย
ก็มีคนมาต้อนรับมีแฟนมาขอถ่ายรูป
เราก็ถ่ายรูปด้วยไม่มีอะไรแค่เจอกันในงาน